บนโลกโซเชียลประชาชนยังคงโพสต์แสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
รวมไปถึงมีหนึ่งครอบครัวนะคะได้โพสต์เรื่องราวความประทับใจ
หลังจากมีโอกาสได้พบกับสมเด็จพระราชินีแห่งภูตานโดยบังเอิญ

ขณะกำลังเลือกซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะ
ผู้ใช้งานอินสตาแกรมที่มีชื่อว่านาลินีนิ่ม

ที่ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกแห่งภูตาน
บอกว่า ทรงเสด็จพระราชดำเนินปะปนกับสามัญชนทั่วไป
มีผู้ติดตามเพียงหนึ่งคนทำให้คนแถวๆนั้นไม่ได้สังเกตว่าพระองค์เป็นใคร
แต่เรากับแม่จำได้เลยเดินเข้าไปก้มกราบ
ดึงแม่ให้ลุกขึ้นแล้วจับมือแม่ร้องไห้
พระองค์เข้ามากอดแล้วตรัสว่า
หลังจากนั้นก็เอื้อมพระหัตถ์มาจับมือเรา
เราน้ำตาไหล พระองค์รับสั่งให้ดูแลแม่ให้ดีๆ

เราปลื้มใจจนเกินจะหาคำใดๆมาพูดได้
ทรงเป็นถึงพระราชินีแต่ไม่ถือพระองค์เลยแม้แต่นิดเดียว
ทรงสามารถซื้อของแบรนด์เนมได้เท่าที่ต้องการ
แต่กลับเลือกแบรนด์ธรรมดาธรรมดา
เราเชื่อว่า ทั้งสมเด็จพระราชาและพระราชินีแห่งภูฏาน
และทรงสอนเราด้วยการกระทำว่า
พระองค์กำลังดำเนินตามรอยปรัชญาพอเพียงของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

จะต้องไปเที่ยวประเทศภูตานให้ได้สักครั้งในชีวิตค่ะ